ตามนักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่นี่ดีกว่า
นอกจากไปเที่ยวแล้วได้ทำบุญด้วย

และเจดีกว่า สองร้อย องค์ที่ล้อมรอบ
อยู่บนยอดเขาสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งในจังหวัดตาก

ใช้ความพยายามใช้ความอดทนแต่ถือว่าเป็นบุญมากนะฮะ
สำหรับใครที่ได้ขึ้นไปกราบศักระพระพุทธรูป

ที่สำนักสงฆ์วัดป่าถ้ำผาธรรมตำบลท่าสายลวด

ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวและชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนะครับ
เดินทางไปชมพระพุทธรูปและเจดีบนยอดเขากว่าสองร้อยองค์

ทำให้บรรยากาศนั้นก็คึกคักเป็นพิเศษ

โดยพระธวัชชัยวีระปัญโย
ขออภัยครับเจ้าสำนักสงฆ์วัดถ้ำภูผาธรรมบอกว่า
การสร้างพระพุทธรูปและเจดีบนยอดเขามีความสูงประมาณ ยี่สิบ เมตร

ที่เป็นสัญลักษณ์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ชาวพุทธทุกคนกราบไหว้บูชานะครับ
เป็นเสมือนเครื่องเตือนใจให้ตั้งอยู่ในศีลในธรรมอันดีงามครับ
สำหรับสำนักสงฆ์วัดป่าถ้ำผาธรรมนี้นะครับถูกสร้าง
เมื่อราวอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่แล้ว
ในช่วงที่ทหารพม่ากับทหารกองกำลังชนกลุ่มน้อยชาวกะเหลี่ยง

แต่มีพระสงฆ์เดินทุดงก็ได้มาเจอที่นี่
หลังจากนั้นจึงเกิดความเลื่อมสายศรัทธา
แล้วก็ดูเรื่องของสถานที่
ก็เลยก่อตั้งวัดแห่งนี้ขึ้น
แล้วก็มีการสร้างพระพุทธรูป
แล้วก็เจดีกว่า สองร้อย องค์บน เนินเขาหินแบบนี้นะครับ ค่ะ